คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องของกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะเรื่องของพรรคการเมืองเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าณขณะนี้เป็นอย่างไร
ครับกรทได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับร่างพรบ ว่าด้วยพรรคการเมืองครับเป็นกฎหมายลูก
เตรียมพร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปสู่เส้นทางการเลือกตั้งในอนาคต
ณขณะนี้เปิดเผยมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาตรา ซึ่งเป็นฉบับที่เผยแพร่ให้กับประชาชน
แล้วก็รับฟังความคิดเห็นครับยืนยันว่าไม่มีการ set zero พรรคการเมือง

คุณผู้ชมครับการจัดตั้งพักการเมืองตามร่างกฎหมายฉบับนี้
ต้องมีสมาชิกเริ่มก่อตั้งแรกเริ่ม ห้าร้อย คนขึ้นไป
และผู้ร่วมจัดตั้งพักการเมืองทุกคนต้องร่วมกันจ่ายเงิน
เพื่อเป็นทุนประเดิมของพักการเมืองคนละไม่น้อยกว่า สองพัน บาท

และภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียนพักการเมือง
ต้องดำเนินการให้มีจำนวนสมาชิกไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน
พร้อมจัดให้มีสาขาพรรคการเมืองในแต่ละภาคอย่างน้อยภาคละหนึ่งสาขา
และใน สี่ ปีครับต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน
ส่วนคณะกรรมการบริหารพักการเมืองมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแล
ไม่ให้สมาชิกพักฝ่าฝืนรัฐธรรมนูลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งสสหรือการเลือกตั้งสว
คณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองกำกับดูแลไม่ให้สมาชิก
หรือผู้ดำรงตำแหน่งในพักการเมืองกระทำการ
ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม
และการเลือกตั้งทั่วไปให้มีคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมือง
และเสนอให้คณะกรรมการบริหารพักการเมืองให้ความเห็นชอบ
พักการเมืองยังต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมืองตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างน้อย สี่ กิจกรรม
เสริมสร้างสมาชิกประชาชนเข้าใจเกี่ยวกับการปกครอง
เสนอแนวทางพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
สร้างเสริมให้สมาชิกและประชาชนมีความสามัคคีปรองดอง
บริหารพรรคยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกมาแทรกแซง
ก้าวก่ายในกิจกรรมของพรรคไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
โดยกำหนดโทษหากฝ่าฝืนจะต้องถูกจำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปี
แต่ไม่เกิน สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ขณะที่การสิ้นสุดของพรรคการเมืองเกิดขึ้น
เมื่อรวบรวมสมาชิกไม่ถึง ห้าพัน คนภายใน หนึ่ง ปี
ในการเลือกตั้งทั่วไปสองครั้งติดต่อกัน
หรือเป็นเวลา แปด ปีติดต่อกัน
เมื่อกกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการล้มล้างการปกครอง
กระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง กระทำการที่ให้ผู้อื่นที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
มาก้าวก่ายแทรกแซงพรรคการเมือง ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ สั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
ส่วนบทเฉพาะการให้พรรคการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้า
ยังคงเป็นพรรคการเมืองตามกฎหมายนี้ และให้คณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ก่อนวันที่กฎหมายนี้ประกาศใช้ยังเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองเช่นเดิม
นี่คือความเคลื่อนไหวที่เรานำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ